อันนี้อยู่กลางตลาดเลยค่ะกำลังบินอยู่บินทบาทนะ
สามเณรเอ๊ดูแล้วใส่สบงแล้วทรงเกี่ยวก้อย
เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะลองดูค่ะ อืม เกี่ยวก้อย
เอ๊ เออนอกจากเป็นเณร เป็นอะไรกันหรือเปล่าก็เป็นเณรไง
อาจจะเป็นพี่น้องหรือเปล่า อ๋อโยมพี่โยมน้องอย่างนี้เหรอ
สนิทกันหรือเปล่าหรือยังไง มีจังหวะแบบเหมือนเหมือนท่านกระซิบกระซา
ใช่เอาหัวไปแบบไปใกล้กันแล้วก็มือก็แบบจับกันอยู่นะคะ
อ่า ทีเนี้ยคลิปนี้มีคนเห็นแหละแล้วก็แอบถ่ายมา ก็พอมาลงโซเชียลอะ
มันก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็พูดถึงกิริยาความสำรวมของสามเณรสองรูป
เหมือนกับว่าใกล้ชิดสนิทสนมเอาจับมือเอาหน้าแนบชิดหรือเปล่า
ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงหน้าร้านขายขนมในเขตตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ
คือคนก็วิภาควิจารณ์บางส่วนก็บอกว่าสามเณรอาจจะเขินก็ได้
ที่ต้องมายืนเนี่ยยืนบินทบาทรับบริจาคแล้วก็อาจจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
อันนี้มุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่า ไม่สำรวมเลยอะ อืม
การที่ยืนรับบาทตามร้านขายอาหารจริงแบบนี้ก็ไม่ควรทำนะ
มัน พระพระธรรมวินัยระบุชัดว่าการกระทำแบบนี้ไม่เหมาะสม
แต่อย่างที่บอกไงคุณผู้ชมพอเห็นคลิปแล้วอะ
วิพากษ์วิจารณ์กันเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของคลิปอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
คือเขาบอกว่าจริงคลิปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะห้าเดือนที่แล้วจะครึ่งปีอยู่แล้ว
ตอนนั้นพาญาติไปหาหมอในตัวเมืองราชบุรีบางเอ่อถ้าเกิดถามเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาก็บอกว่าการที่สามเณรแสดงออกมาในที่สาธารณะแบบนี้คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าไม่เหมาะ
มันไม่มีความสำรวมก็เลยเอามาโพสต์ ไม่ได้หาแสงหายอดไลค์หายอดคนดูหายอดฟอล
ซึ่งเขาบอกเลยนะว่าเหตุการณ์นี้ นักข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปอีก
ไป ที่ตลาดสดเลยค่ะไปคุยกับคุณยายคุณยายขายขนมอยู่ตรงจุดนั้นน่ะครับ
คุณยายเพียงใจยายจ๋ายายเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยสิ
คือยายเขาบอกว่าจริงปกติแถวนี้นะจะมีรถมาส่งสามเณรเพื่อรับบินทบาท
รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัดไม่ได้มาบ่อยนะ
แล้วมาสักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะมาวันสองวัน
แล้วสามเณรก็จะมาครั้งละประมาณสี่รูปอันนี้คือที่ยายเพียรใจบอก
ก่อนหน้านี้เคยถามเหมือนกันว่ามาจากที่ไหน
เขาก็บอกว่ามาจากแถวกาญจนบุรี
ส่วนสามเณรในคลิปเนี่ยทุกครั้งที่มาก็จะหยอกล้อเล่นกันแบบนี้แหละ ครับ
ยายว่าเหมือนกับเป็นพี่น้องกันไม่ได้มีใครไปโฟกัสหรือว่าคิดไปในทางไม่ดี
ว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ดีหรอก
อันนี้คือในมุมคุณยายที่ขายขนมอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะคุณผู้ชม
คือเราก็ยังไม่ได้ด่วนสรุปนะ ว่ามีความสัมพันธ์อะไรที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า อืม
ใช่แต่บางคนก็จะมองว่าอ้าวเนรก็เด็กสามเณรก็ยังเป็นเด็กอยู่
อันนี้คือก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองในเรื่องนี้นะคะ